แม้เหตุการณ์โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิลของยูเครนระเบิดจะผ่านมา สามสิบ ปีแล้วก็ตามครับ
ชาวบ้านยังคงได้รับกำลังตรังสีระดับอันตรายอยู่ครับ
โดยระบุว่ารัฐบาลยูเครนนั้นไม่มีงบประมาณเพียงพอในการป้องกันประชาชนจากอันตรายของสารกัมมันตรังสี
ซึ่งจากการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์
ยังพบการปนเปื้อนของสารกำมันตรังสีในปริมาณที่สูง
ทั้งในอาคารพืชผลทางการเกษตรที่ผลิตในพื้นที่และน้ำดื่ม
ทำให้ประชาชนในพื้นที่ใกล้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์โชโนบิล
ยูเครนเบลารุสและรัสเซีย
ยังเผชิญกับอันตรายจากสารกำลังตรังศรี
และถึงแม้การปนเปื้อนกำมันตรังสีอย่างซีเซียม
และสตรอนเทียม เก้าสิบ ได้ลดลงบ้างนะครับ
แต่ว่าสารดังกล่าวก็ยังลงเหลืออยู่มากในบางพื้นที่

การรับสารกำลังตรังสีเป็นเวลานานจะทำให้เกิดมะเร็งนะครับ

ที่ได้รับผลกระทบหนักที่สุดจากโรงไฟฟ้าโชโนบิล
ระบุว่า พบผู้ป่วยมะเร็งในพื้นที่เพิ่มขึ้นจำนวนมากครับ
ทั้งนี้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์โชโนบิลระเบิดเมื่อเดือนเมษายนปี
แล้วก็ทำให้ฝุ่นกำลังตรังสีปกคลุมไปทั่วยุโรป
เหตุการณ์นี้ถือเป็นหนึ่งในภัยพิบัตินิวเคลียร์ครั้งร้ายแรงที่สุดของโลกครับ